ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะคะ

คือเดี๋ยวนี้คู่รักที่อยากมีลูกแล้วมีลูกไม่ได้มีลูกยากเนี่ยเยอะมากนะ
แต่บางคนมีลูกกำลังน่ารักเด็กผู้หญิงอายุสองขวบเอาลูกไปทิ้งเฉยเลยอะ
เอาไปวางทิ้งไว้เนี่ยค่ะกำลังน่ารักเลย
เนี่ยเหรอ เด็กผู้หญิงสองขวบแม่เอาไปทิ้งนะคะ
ที่รู้ว่าเป็นแม่ก็เพราะว่ามีจดหมายเขียนทิ้งเอาไว้ด้วย
ว่าแม่เลี้ยงไม่ไหว อ๋อแนบจดหมายมาให้ด้วยเหรอ
บจดหมายด้วยแม่เลี้ยงไม่ไหวแม่มีแฟนใหม่แฟนใหม่รับไม่ได้ที่มีลูกติดอย่างเงี้ย
ทิ้งลูกเลย เอาไปวางทิ้งไว้ที่หน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลบบุรี

แล้วก็มีถุงพลาสติกใส่ของมีตุ๊กตาอย่างนี้
แม่เก็บของยัดใส่ถุงมาให้แล้วก็แนบจดหมายแล้วมาปล่อยทิ้งอย่างนี้หรอ

น้องออมนามสมมุตินะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่สองขวบค่ะครับ
ถูกแม่ไปวางทิ้งเอาไว้แล้วเขียนจดหมายวางเอาไว้แบบนี้นะคะ
ดิฉันขออนุญาตยกเด็กหญิงออมให้กับทางสถานสงเคราะห์ดูแลอย่างถาวร
เพราะดิฉันไม่สามารถดูแลได้เด็กคนนี้มีอนาคตที่ดีไม่ได้
เนื่องจากมีฐานะยากจนดิฉันมีครอบครัวใหม่มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง
ส่วนพ่อใหม่ของน้องก็ปฏิเสธไม่รับเลี้ยง ไม่ยอมรับน้องเป็นลูก
ขอโทษที่ทำแบบนี้และดิฉันคิดว่ามันเป็นหนทางสุดท้ายที่ดีที่สุด
ลงท้ายในจดหมายว่าแม่รักลูกนะแต่แม่มีความจำเป็น
ก็เลยทำให้รู้ว่าแม่เป็นคนเอาลูกมาทิ้งไง
แล้วทำไมก็แฟนใหม่ของคุณไม่เอาลูกด้วยเพราะคุณมีลูกติด
แต่คุณไม่เลือกลูกเหรอนั่นน่ะสิคุณเลือกเอาลูกมาทิ้งเพื่อ
เพื่อจะไปใช้ชีวิตกับสามีใหม่
และเชื่อว่าฐานะยากจนมันก็มีทางออกในการเลี้ยงลูกนะ ใช่
ลูกคนนึงเนี่ยบางหลายครอบครัวที่เกิดมาในฐานะยากจน
แต่เขาก็เติบโตเป็นคนดีมีหน้าที่การงานที่ดีได้นะ
คนอื่นเขาแก่เขาเท่ายิ่งกว่านี้เขาก็เลี้ยงลูกเขาได้
แล้วน้องนะคะถือจดหมายฉบับนี้อยู่ในมือ
มีถุงพลาสติกค่ะในถุงมีเสื้อผ้าอยู่ชุดสองชุด
แล้วน้องแบบยืนอยู่หน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวลบบุรีอะ
แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแบบคนเดียวช่วงบ่ายเมื่อวาน
แล้วตามตัวน้องค่ะมีรอยช้ำตามตัวด้วยนะคะ
คาดว่าถูกทำร้ายด้วยนะคะโอ้โหคือนักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลบบุรี
ก็เลยพาน้องไปแจ้งความที่สพเมือง
เจ้าหน้าที่เห็นผู้หญิงนะคะขี่รถจักรยานยนต์พาน้องไปกดกริ่งที่หน้าประตูสำนักงาน
พอเจ้าหน้าที่เปิดประตูปุ๊บก็เห็นน้องเดินหิ้วถุงถือจดหมายเข้าไปในสำนักงาน
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยอะดูสิดูทำสิ

แล้วตามตัวน้องอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่อะค่ะมีแผลเต็มตัวเลยค่ะ
หัวโนทั้งสองข้างเลยนะคะมีร่องรอยถูกตีมีรอยเล็บมีทั้งแผลเก่าแผลใหม่เต็มตัวไปหมด
แล้วเด็กก็ไม่รู้เดียงสานะฮะ เด็กแค่สองขวบแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าแม่เอามาทิ้ง ถูกก็ไม่รู้อะเด็กคือเด็กไม่รู้เรื่องจริงจริง
แล้วถ้าดูจากร่องรอยของการถูกตีถูกอะไรไว้ตามร่างกายที่เจ้าหน้าที่เขาเห็นเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
นี่เห็นไหม ผมเปลี่ยนใจแล้ว ทีแรกผมคิดว่าทำไมแม่ทิ้งลูกไปเลือกผู้ชายใหม่เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย ค่ะ
ถ้าเห็นแบบนี้นะหนูเอ้ย ให้เจ้าหน้าที่ดูแลดีกว่า
กลับไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นอีกเนี่ยต่อให้เป็นแม่แท้ก็ไม่รู้ว่า จะมีชีวิตรอดยังไง
ก็ไม่รู้ว่าถูกแม่แท้ทำหรือเปล่านะอันนี้ยังไม่รู้นะหรือว่าถูกสามีใหม่ทำอะไรแบบนี้
อันนี้คือเรายังไม่มีข้อมูลเพิ่มมานะแต่คงอยู่ไม่ไหวแล้วแหละใช่
ยิ่งถ้าเป็นสามีใหม่ทำนี่ยิ่งไปกันใหญ่ ใช่คืออยู่ไม่ไหวแล้วแหละ แสดงเป็น
แสดงว่าเอาเป็นว่าแม่ดูแลไม่ได้จริงเลยอย่างนี้
ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปพบกับนางสาวพกาวดีอยู่เอม
เป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลบบุรี
เขาก็เล่าว่าตอนนี้คุณหมอให้น้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าต้องเอ็กซาเรย์ตามร่างกายแล้วก็ตรวจเลือด
สภาพจิตใจของน้องน้องไม่ได้เศร้าอะไรเพราะว่ายังเด็กมากจริงสองขวบนะคะ

ไม่รู้เรื่องค่ะก็ยังร่าเริงตามภาษาเด็กผู้หญิงวัยสองขวบอะค่ะ
แต่หลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยค่ะเด็กก็จะต้องไปอยู่ที่บ้านพักเด็ก
รอให้ทางครอบครัวของเด็กถ้าเกิดมีพ่อแท้ แม่อาจจะทิ้งไปมีสามีใหม่แล้วพ่อแท้
ถ้าเกิดติดต่อไปเนี่ยค่ะก็ต้องไปให้ข้อมูลก็ต้องส่งตัวน้องไปที่สถานสงเคราะห์ก่อนในเบื้องต้นนะคะ
เราก็จะให้ความคุ้มครองตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์เนอะ
เราก็จะแบบ เรามีนักจิตวิทยาเราก็จะฟื้นฟูสภาพจิตใจน้องอะนะประมาณนี้
แล้วเราก็จะ สืบสอบข้อเท็จจริงของ มารดาอะไรประมาณนี้
แล้วสภาพจิตใจเด็กตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะก็คือลื่นเริงตามปกติตามภาษาเด็กอะค่ะไม่ได้อะไร
มีข้อมูลมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแม่ของเด็กอะค่ะ
เคยอยู่ที่บ้านพักเด็กเมื่อสองปีก่อน แล้วก็คลอดลูก
แล้วก็ไปอยู่กับสามีใหม่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ลูกถูกสามีใหม่ทำร้ายร่างกาย แม่พาลูกหนี
แต่แม่ก็มีประวัติติดยาเสพติดด้วยอะค่ะ
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าสามีใหม่ที่หมายถึงต้องทิ้งลูกไป
อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่าหรือว่าจะไปมีสามีใหม่อีกแต่
อันนี้ไม่รู้ แต่เอาลูกมาไว้ตรงนี้แล้วล่ะ
แต่คุณผู้ชมคะพ่อของเด็กพ่อแท้ค่ะ
เขารู้ข่าวแล้วนะคะอ๋อเหรอฮะเขาก็ไปที่บ้านพักเด็กเมื่อเช้าค่ะ โอ้เหรอเออเป็นยังไง
แล้วก็เซ็นบอกว่าให้เด็กอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อนนะ
คือพ่อเองก็ไม่สามารถเลี้ยงได้
เพราะพ่อมีภรรยาใหม่แล้วพ่อก็ต้องอยู่กับภรรยาใหม่
แล้วก็มีลูกด้วยกันกับภรรยาใหม่
ดังนั้นลูกคนนี้พ่อบอกพ่อเลี้ยงไม่ได้

แต่พ่อในฐานะพ่อแท้ก็เซ็นยินยอม

แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะดีกว่าก็ได้สำหรับเด็ก
อาจจะมีคนที่ต้องการอุปการะเด็กจริง
มีความพร้อมรับไปอุปการะก็มีนะคะ
เพราะในสภาพที่เราคิดว่าเด็กควรจะอยู่กับพ่อกับแม่

แต่ไปอยู่ในสังคมของครอบครัวของพ่อ
ของครอบครัวของแม่ที่ไม่สามารถจะดูแลน้องเขาได้เลยเนี่ย